มามากันต่อนะคะกับข่าวของคุณจูนค่ะ
คุณจูนภรรยาพี่เปิ้ลเนี่ยแหละค่ะ

พาครอบครัวเนี่ยไปขี่เจสสกีที่เขื่อนนะคะที่กาญจนบุรี
แต่ปรากฏว่าพายุมาเนี่ยตามภาพที่เห็นน่ากลัวมากน่ากลัว

วิธีหลบไงรู้ไหมต้องไปอยู่ในแพร่ปลา

งานนี้คุณจูนนะคะก็ต้องทำใจนี่แหละค่ะ
แล้วก็น่ากลัวกว่าจะรอดมาได้

เมื่อวานออกงานพอดีก็เลยไปถามคุณจูนเกี่ยวกับเรื่องนี้

แต่พอมีออกูธแล้วเขาก็เป็นอะไรที่เด็กด้วยสามขวบ

มันต้องจะทำยังไงดีอะ
เราจะให้ปล่อยแบบนี้ไม่เอาแล้วนะอะไรอย่างนี้

จูนมีปัญหากับพี่เปิ้ลเรื่องนี้มานานแล้วไอ้เรื่องเจส

แต่เราก็โดนล้างสมองไปว่า
ก็ต้องให้ลูกขับเพราะว่าพี่เปิ้ลเลือกแล้ว